ส่วนเมนูคลายหนาวอีกหนึ่งเมนูอยากจะแนะนำเหมือนกันนะคะ

ก็ไม่ต้องมานั่งกินกับที่ก็ได้ไง

แต่ว่าข้าวหลามเจ้านี้คือสูตรเด็ดมาก
คุณยายอายุ แปดสิบเอ็ด ปีขายมานานคุณผู้ชม
แล้วก็ขายดิบขายดีโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวกันนะคะ

ทุกเช้าค่ะใครที่ผ่านไปบริเวณถนนสายดอกคำใต้เชียงม่วน
บนดอนศรีชุมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว

คุณยายดีชัยลังกาอายุ แปดสิบเอ็ด ปีกำลังนำข้าวหลามออกมาเผาด้วยถ่านฟืนนะคะ

กลิ่นนี่ตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ
ทำมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะ
คุณยายบอกว่าได้สูตรมาจากคุณยายอีกทีนึง อืม

คือเป็นรุ่นคุณยายมาจากอีกทีนึง
แสดงว่าเป็นสูตรโบราณเนิ่นนานมาแล้วด้วย
ถูกต้องค่ะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ยังขายดีอยู่นะคะ
เรียกว่าเป็นกรรมวิธีที่เรียบง่ายเอากระบอกไม้ไผ่ก็คือมาทำเป็นกระบอกข้าวหลาม
ทำความสะอาดผึ่งเอาไว้ส่วนข้าวก็จะแช่ค้างคืนไว้คืนหนึ่ง
แล้วก็ไปคลุกกับถั่วแล้วก็มันใส่น้ำเติมกะทิ
เอาไปเผาด้วยฐานฟืนก็จะเกิดความหอมนะคะ
นี่แหละความพิเศษของสูตรคุณยายนี่คือพิถีพิถันนะในวัตถุดิบ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันวันหนึ่งนะคะต้องบอกว่าขายเยอะถึง สามร้อย กระบอก
ราคาก็ย่อมเยาว์มีตั้งแต่ สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท
และพูดเลยนะว่าสามร้อยกระบอกหมดทุกวัน

แล้วบางทีนะแบบแทบจะไม่พอขายลูกค้าต้องแบบมานั่งรอ
อ๋อนี่จอดรถรอเลยใช่ไหม
เออมันต้องใช้เวลาในการเผาข้าวหลามหน่อยนะคะ

แล้วก็เรียกว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะ
แล้วก็เป็นสูตรพิเศษด้วย
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีกรรมวิธีแบบเรียบง่าย
แล้วก็เป็นสูตรโบร่ำโบราณ
ย้ำกันหน่อยละกันนะว่ามันไม่ธรรมดาจริงๆ
คุณยายเนี่ยจะนำแป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำตาล

เรียกว่าคือมันมีสูตรพิเศษของมันนั่นแหละนะคะ

ใครอยากจะไปกินไปชิมไปทดลองทาน
ก็ไปหาซื้อกันได้ที่จังหวัดพยาวนะคะคุณผู้ชม
ดูเขาใส่ไอ้ที่แบบปิดตรงข้าวหลามเนี่ยนะ

เป็นแบบอะไรนะเขาเรียกมะพร้าว กาบมะพร้าว

เผาเสร็จแล้วก็ต้องมาปอกไอ้ตัว

แล้วคุณจะพกกระบอกข้าวหลามไปตามที่ต่าง
เอาอย่างนี้ก็ได้อะเอาออกจากแกะ
เออแกะออกมาไง แล้วก็ ใส่ถุงใส่อะไรไป พก กินเดินทางอะไร สะดวกอ๋อ ค่ะ อ๋อ เออ ดีครับ
กะออกมาก่อนดิฉันว่าเออคุณจะเสียบกระบอกข้าวหลามใส่กระเป๋าเดิน

เหมือนกันมีคนชอบพกชอบถามผมอยู่เรื่อยเลยว่าชอบพกข้าวหลามไปกินด้วย
มันอืดท้องหรือยังไง